ดูตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ที่สบคแถลงนะครับ วันนี้คุณหมอทวี
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในไทยเนี่ยวันนี้มีเพิ่มขึ้น แปดร้อยสามสิบหก รายนะครับ แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ แปดร้อยสิบเก้า เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ สิบเจ็ด นะครับ
ผู้ป่วยสะสมวันนี้เราแตะหลักสองหมื่นคนแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับสองหมื่นนะฮะสองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่คนนะครับ
มีผู้เสียชีวิตไปสองศพนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
โดยนายแพทย์ทวีสินได้รายงานตัวเลขการติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรสาคร
ว่าต้องเฝ้าระวังต่อนะครับเพราะมีผู้ป่วยเป็นเด็ก
เด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าคือยี่สิบหกวัน
นี่ฮะติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับเพิ่งคลอดออกมานะครับ
ส่วนที่อายุมากที่สุดก็คือแปดสิบเอ็ดปีนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองศพที่เกิดขึ้นในวันนี้
คนนึงเนี่ยเป็นผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนที่เจ็ดสิบแปดนะครับ
เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นคนสมุทรสาครอยู่ที่สมุทรสาคร
อีกคนนึงนะฮะถือว่าเป็นคนที่เจ็ดสิบเก้าของไทยนะครับ
ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเป็นผู้ชายไทย
อายุหกสิบแปดปีมีอาชีพค้าขายนะครับ
และมีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงก็คือพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ นี่คือภาพรวมจากการแถลงของสบคในวันนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในห่วงเวลานี้เนี่ย

ก็คือการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์
จากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่า ตรงส่วนไหนเนี่ยที่ผิดกฎหมาย
จะไปดำเนินการดำเนินคดีในทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ย้อนกลับไปสถานที่จัดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้พูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
คือผู้มนุยการเขตสาธรณ์กรุงเทพนายพันศักดิ์เจริญศุกร์
ยื่นเรื่องให้ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆตรวจสอบกรณีที่ดีเจมะตูม
จัดงานฉลองวันเกิดที่โรงแรมบรรยันทรีเขตสาธรณ์
จนมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ลักษณะของเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะคะ
พลตำรวจรีโสพลสารพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
สั่งการในเรื่องนี้คือเรื่องนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกัน
สองสอนอคือสอนอทุ่งมหาเมฆและสอนอลุมพินี
การสอบสวนเนี่ยค่ะรวบรวมหลักฐานในส่วนของดีเจมะตูม
มีหนังสือเชิญเจ้าพนักงานสำนักงานอนามัยของกอทม.
หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสำนักงานเขต
พบว่าการจัดงานเลี้ยงวันเกิดเนี่ยค่ะเป็นการจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่ห้องอาหาร
ห้องอาหารนะฮะ ห้องอาหารนะคะครับเป็นการจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่ห้องอาหาร
เป็นไปตามปกติ มีคนอื่นนอกจากกลุ่มดีเจมะตูมมาใช้บริการด้วย
ทางโรงแรมระบุว่ามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ก็ต้องสอบถามความเห็นของเจ้าพนักงานสำนักอนามัยกทม.
ว่ามาตรการที่ว่านี้มันครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ คือมันมีหลักฐานแบบนี้ค่ะ
คือในห้องอาหารเนี่ยนะคะพื้นที่ใช้สอยสักประมาณสี่ร้อยตารางเมตร
มีคนใช้บริการหกสิบห้าคนกลุ่มของดีเจมะตูมเนี่ยมีอยู่สิบสี่คน
ครับ และทางร้านเขายืนยันว่าเขาปิดสามทุ่มตามเวลาที่กำหนดนะคะ
แต่มันมีประเด็นที่ต่อเนื่องมาก็คือกลุ่มของดีเจมะตูมเนี่ยค่ะเขาไปเช่าห้อง
เป็นห้องพักของโรงแรมเนี่ยนะคะสามห้อง พื้นที่รวมสามร้อยห้าสิบเอ็ดตารางเมตร
คือขนาดห้องแตกต่างกันออกไปแต่รวมแล้วเนี่ยสามห้องก็คือสามร้อยห้าสิบเอ็ดตารางเมตร
ห้องที่เกิดเหตุคาดว่าจะอยู่กันเยอะในห้องค่ะ พื้นที่ของห้องห้องนี้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตร ครับ
มีการตรวจสอบนะคะว่าห้องนี้ที่อยู่กันเยอะเนี่ยเข้าออกกันกี่ครั้ง
เขาตรวจสอบได้หมดนะคุณผู้ชมเขาตรวจสอบจากการใช้บัตรแตะเข้าห้องอะค่ะ
บัตรแตะเข้าออกกี่ครั้งตรวจสอบแล้วเข้าออกห้องยี่สิบหกครั้ง
ครับ ต้องตรวจนะคะว่าไอ้ยี่สิบหกครั้งเนี่ยเข้าออกทั้งหมดกี่คน
เข้าออกทีละกี่คนเข้าออกพร้อมกันหรือไม่อยู่ในห้องกันกี่คน
มีพฤติการอะไรกันบ้างตอนอยู่ในห้องใครเปิดห้องปิดห้องเขาไล่ดูหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืมตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องฟังความเห็นของพนักงานสำนักอนามัยนะคะ
ว่าพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ไปเปิดห้องแล้วก็อยู่กันเยอะอย่างนี้
เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบโรคติดต่อและพรกรฉุกเฉิน
เรื่องการควบคุมโรคมั่วสุมเกินกว่าห้าคนหรือไม่
ซึ่งก็ต้องให้ดีเจมะตูมมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้ยังรักษาตัวป่วยโควิดสิบเก้าอยู่เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าถ้ารวบรวมหลักฐานแล้ว
พบว่ามีความผิดทั้งเรื่องของการเปิดห้องแล้วไปรวมตัวกันเนี่ยนะ
ก็ยืนยันว่าดำเนินคดีแน่นอนนะคะแต่ก็ย้ำว่าตอนนี้ต้องรอความเห็นจากสำนักอนามัยก่อนค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรนะฮะ
แล้วก็มีการใช้บัตรเนี่ยเข้าออกห้องนะฮะ
จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบครั้งเศษนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องตรวจสอบว่าไอ้การเข้าออกเนี่ยมันที่ยี่สิบหกครั้งเสร็จเนี่ยเป็นจำนวนกี่คน
เพราะเนื่องจากที่นำเรียนด้วยเบื้องต้นเนี่ยในเรื่องการจัดงานวันเกิดเนี่ย
มีการนัดหมายกันเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดสิบสี่คนนะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนว่าเมื่อวานนี้ก็มีการสอบถามแล้วก็ไม่ได้ให้ความเห็น

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าที่ตำรวจเชื่อว่ามีการกระทำความผิด
ถึงเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยในชั้นนี้เขายังไม่ให้การเนี่ย
ถ้าเราเชื่อว่ากระทำความผิดเราก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
นี่นะคะก็คือย้อนดูไปตั้งแต่สถานที่
ในการจัดงานเลี้ยงวันเกิดเลยนะคะ
สถานที่จัดงานเลี้ยงเรื่องของการเปิดห้องพัก
และมีคำถามตามมาว่าคุณจัดงานเลี้ยงวันเกิด

ถ้าคุณดื่มคุณดื่มในร้านอาหารที่เขาห้ามหรือเปล่า
หรือคุณดื่มในห้องหรือยังไง
เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะจากการตรวจสอบนะคะ
ในส่วนของห้องอาหารไม่ได้มีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอลดื่มกันนะคะ
แต่ว่าในส่วนของห้องพักมีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ที่สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสั่งมาดื่มแล้วดื่มกันตรงไหน

คือในห้องเขาก็มีมินิบาร์อยู่แล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบใบเสร็จการจ่ายเงินค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
ว่าเป็นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลจากในมินิบาร์ที่อยู่ในห้อง
หรือเป็นการ สั่งมา สั่งมาแล้ว คุณไป นั่งดื่ม กันตรงไหน ทางเรา ก็มีหนังสือไปเชิญสาธารณสุขเนี่ย

ช่วงนี้เขาห้าม มั่วสุม รวมตัว กันในการสุ่ม เสี่ยงต่อการ แพร่ระบาด ของโควิดสิบ เก้าใช่ไหม นะในส่วนของเราเนี่ยเราก็รวมพยานหลักฐานต่อไปนะแต่ ว่าถ้าเกิด ว่าเจ้า ที่ตำรวจเชื่อ ว่า
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านนะคะร้านอาหารก็ปิดสามทุ่มคือกินอาหารได้
ไปตรวจแล้วที่ห้องอาหารโรงแรมที่ใช้จัดเลี้ยงเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหา

แต่ในห้องที่เขาเปิดเพิ่มเติมกันแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้ต้องไปขยายผลต่อ

ทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากระจายกันไปเนี่ยตอนนี้ร่วมสามสิบคนได้นะครับ
ทางรัฐมนตรีอนุทินบอกว่าทางกรทมไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ
ทางโรงแรมก็ชี้แจงข้อมูลไปแล้วนะครับว่างานปาร์ตี้นี้
ในห้องของโรงแรมที่เป็นห้องเลี้ยงไม่มีการให้บริการเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
มีแต่น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มคันและน้ำบ๊วยเท่านั้น
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อ
ก็ต้องรอให้หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้รักษาอาการอยู่ก่อน เหตุที่เกิดในกรุงเทพทางกทมเขาก็ให้หัวหน้าเขตไปฟ้องแล้วนี่ไปดำเนินคดีแล้วก็เป็นไปตามนั้น เพราะตอนนี้ก็ดูเห็นทางโรงแรมก็ส่ง ข้อมูล โรงแรมที่ที่ถูกฟ้องก็ส่งข้อมูลไปก็เห็นบอกทุกอย่าง
ทุกอย่างปิดภายในสามทุ่มก็ไปดูสิว่าจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ให้ประชาชนให้สังคมตัดสิน
ก็ดีถ้าเลี้ยงปาร์ตี้กันจริงๆแล้วกินน้ำส้มคั้นน้ำแอปเปิ้ล น้ำบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็กินไป อย่ากินเหล้ากันแล้วกันผิดกฎหมาย
ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะว่าผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอน
แต่ว่าทีนี้ค่ะได้คุยกับนายอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนักข่าว
ก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมหน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเมื่อวานนี้
คือเรื่องของการชุมนุมเนี่ยแน่นอนมันเป็นการรวมกลุ่มกันของคนเยอะ
มันก็ต้องมีมาตรการเรื่องของป้องกันโควิดสิบเก้าก็มีเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
นะคะนายอนุทินก็บอกว่าคือในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองในเมียนมาเนี่ย
อนุทินบอกว่าปัญหาของบ้านโน้นจะมายุ่งอะไรกับบ้านนี้
แต่ภาพรวมเนี่ยในเรื่องของการชุมนุมในส่วนของสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
ก็เขาก็ใส่แมสกันนะเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยกันนะ
นี่เป็นภาพเมื่อวาน ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
ต้องดูถ้าเกิดชุมนุมกันแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากไม่ใส่อะไรก็ต้องจัดการ
มันก็ผิดกฎหมายอะนะ ปัญหาบ้านนู้นอย่ามายุ่งเลยบ้านเนี้ย
คือเมื่อวานเนี่ยค่ะที่มีการชุมนุมหน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการปะทะเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะภาพที่เห็นนี่ค่ะ
คือก็ยังสวมใส่หน้ากากอนามัยกันบ้าง ถอดออกก็เป็นบางช่วงดูจากคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ
อนุทินก็พูดในลักษณะที่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการชุมนุมเนี่ย
แต่เขาก็ยังมีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้ากันก็คือยังใส่หน้ากากอนามัยกันลักษณะประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่า อ่าท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิดสิบเก้าเนี่ยฮะ
คือต้องบอกว่าถ้าจะถามว่าใครสักคนหนึ่งที่ตรวจโควิดสิบเก้าบ่อยแล้วก็หลายครั้งมาก
อันนี้คือคุณแต้วคุณแต้วนัทพรนางเอกสาวชื่อดังใช่ใช่หลายครั้งนะคะ
ถ้าช่วงที่เป็นช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นผู้จัดการส่วนตัว ผู้จัดการส่วนตัวไปเที่ยวสถานบันเทิง
ที่เชียงใหม่ไงฮะแล้วก็ที่นั่นมีคนติดโควิดสิบเก้า ใช่ แล้วก็ติดใช่ไหมฮะ
เฟรมนะฮะผู้จัดการส่วนตัวของคุณแต้วนะครับซึ่งตอนนี้คุณเฟรมผู้จัดการส่วนตัวของแต้วณฐพรเนี่ยหายเรียบร้อยแล้ว
ค่ะนะฮะก็ยังโพสต์ไอจีสตอรี่อยู่ว่ารักษาตัวหายแล้วนะฮะที่โรงพยาบาล
ตอนนี้มากักตัวต่อที่บ้านตามคำแนะนำของแพทย์ไปสวอปได้ผลลบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับนางเอกสาวชื่อดังแต้วณฐพรได้ไลฟ์ทางอินสตาแกรมนะครับ
ในการพูดคุยกับเฟรมผู้จัดการส่วนตัวค่ะนะฮะก็เป็นลักษณะของการถามถ่ายกัน
สอบถามพูดคุยกันนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเป็นยังไง
ไปแบบไหนอะไรยังไงไปติดโควิดสิบเก้าวิธีการรักษาสังเกตอาการเป็นยังไงบ้าง
คุยกันยาวนานพอสมควรนะฮะคุณแต้วก็ที่เป็นจอด้านบน
เฟรมผู้จัดการส่วนตัวก็อยู่ที่จอด้านล่างก็จะมีคนที่เขาติดตามไอจีของคุณแต้วก็
คอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาพูดคุยทักทายด้วยนะฮะ คือทาง คุณเฟรมเนี่ยบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ไปตรวจเนี่ย
ทีแรกก็มีมีผลเป็นบวกอยู่สามครั้งแต่ผลตรวจเป็นลบนะฮะ
ก็เป็นลบเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกติ
แต่ว่ายังต้องกักตัวอยู่ตามคำแนะนำของแพทย์นะฮะตอนที่ติดแล้วก็ตรวจนี่เป็นบวกอยู่สามครั้ง
เป็นลบเมื่อวานตอนนี้ก็รอนะฮะรอในการตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้สวอปก็เป็นผลไปลบเรียบร้อยแล้ว คุณแต้วก็เลยถามว่าเออ
ถ้าจะไล่เรื่องราวต่างแล้วมีอะไรอยากบอกทุกคนเนี่ยคุณเฟรมอยากบอกอะไรบ้าง
เฟรมบอกว่าผลลบที่ตรวจออกมาก็แสดงว่าหายแล้วแต่ตอนนี้ยังต้องกักตัวอยู่นะครับ
ต้องรอสวอปซ้ำเพื่อความสบายใจของทุกคนนะฮะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นก็รู้สึกเครียดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ที่ทำให้เดือดร้อนกลับมากรุงเทพไปกินข้าวกับเพื่อนสองคน
เราก็ไม่รู้ว่าเราติด แล้วถ้าเกิดเพื่อนติด
จะเกิดเอฟเฟคอะไรต่อหรือไม่ก็ไล่ไทม์ไลน์ไปไปเชียงใหม่
วอร์มอัพแต่จริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราติดวันไหน
แบบไหนอะไรยังไงเพราะเราอยู่กับเพื่อน
แต่ไม่ได้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไปเจอใครมาบ้าง
หรือว่าไปในจุดเสี่ยงตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังช่วงเวลาที่ทั้งสองคนได้คุยกันนะฮะ
ของเฟรมอะ คือหมอมันเป็นพอดีว่าเป็นโรงเรียนแพทย์
แต่คือแบบขอไม่ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลเนาะเป็นแบบโรงเรียนแพทย์
เขาเลยมีการสวอปซ้ำ ระหว่างการรักษาตัวสามครั้ง
อืม ซึ่งปกติแล้วโรงพยาบาลทั่วไปอะจะไม่ swab ซ้ำ อือหือ

นรักษาแล้วไม่มีอาการอะไรแล้วเขาก็ ให้ออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็กลับมากักตัวแล้วแต่ตามคำแนะนำของแพทย์
สำหรับหมอก็คือเรียกว่าหายแล้วเพราะหมอก็เขียนในใบรับรองแพทย์ให้เฟรมว่า
รักษาหายแล้วตามอาการ ทีนี้คนจะเข้าใจผิดว่า
หลังจากนี้คือมันต้องกักตัวต่อไปอีกเป็นเดือนเป็นสองเดือนหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแล้วพอไปสวอปซ้ำ
สมมุติว่าอย่างเฟรมเนี้ยเฟรมต้องการผล swab เพื่อจะเป็น negative ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น guideline ประเทศไทยอะคือไม่ต้อง swab ซ้ำอีกเลย ก็คือกักตัวตามหมอบอกแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลย คนที่ติดตามไอจีคุณ
แต้วณฐพรก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะคุณแต้วก็เลยถือโอกาสตรงนี้กล่าวขอโทษทุกคนด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิด
ขึ้นที่ร้านกาแฟ ระหว่างที่เธอกักตัวแล้วก็ไปตรวจผลนะฮะเพื่อจะดูว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากสิบเอ็ดวันเนี่ยฮะ
สิ่งที่ไปแวะในที่สาธารณะตอนที่ยังกักตัวก็ถือว่าเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมจริงๆ
ก็ถือว่าผิดจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วย
แล้วก็ความเป็นห่วงจาก สังคมทั่วไปนะคะ
ที่เหมือนแบบจะทำให้แต้วเหมือนกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไงก็ขอโทษมาณที่นี้นะคะ
ก็เชื่อว่าทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วครับเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ